เอาความคืบหน้ากรณีที่สามีสาดน้ำกรด
ใส่พันรยาและพันรยาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เรื่องนี้ขอแบ่งเป็นสองประเด็นแล้วกัน
ประเด็นแรกก็คือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
นำโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย

เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลที่เธอไปเสียชีวิตเนี่ย

ปรากฏว่ามันจะต้องเป็นคดีอาญาเกิดขึ้น
ซึ่งคนที่จะต้องถูกดำเนินคดีคือสามี
สามีตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ

นำตัวมาละมาฝากค้างที่ศาล

เมื่อวานนี้ก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งการฝากขังครั้งนี้
เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ตำรวจนครบานท่าข้ามควบคุมตัวนายคำตันสิงหานาศอายุห้าสิบปี

ใบหน้าของนางสาวช่อลดาธารวรรณอายุสามสิบแปดปีพันรยา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องพักแห่งหนึ่งค่ะ
ย่านบางขุนเทียนชายทะเลกรุงเทพ
นางสาวช่อระดาเสียชีวิตขณะที่ลูกสาวอายุ สิบสอง ปี
ชื่อว่าน้องเต้เต้นำตัวส่งโรงพยาบาล

จนกระทั่งเช้าที่ผ่านมา

การทำแผนทั้งหมดเกิดขึ้นอยู่ในห้องพักก็มีสามจุดด้วยกัน

อภัยค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจควบคุมตัวในคำตันขึ้นรถ
ไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรี

หลังจากที่เมื่อวานนี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่นะคะ

แต่ปฏิเสธว่าตัวเองจริงแล้วไม่ใช่คนโหดร้ายอะไรนะคะ
ให้สอบถามเพื่อนบ้านได้เลยเป็นคนปกตินะคะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้ว
เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้เขาบอกเสียใจ
เสียใจมากเลยในสิ่งที่ตัวเองทำไป
ขอโทษครอบครัวของพันรยาก็คือผู้เสียชีวิต
และบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจริงที่จะทำให้ถึงตายนะคะ
ด้านคดีค่ะตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีร้ายแรงและมีอัตราโทษสูงค่ะ
ส่วนทางด้านของศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ถูกนำไปที่บ้านเกิดแล้วก็คือที่จังหวัดขอนแก่น
ญาติก็นำศพของนางสาวช่อระดาตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
อยู่ในวัดแห่งหนึ่งตำบลโนนทองอำเภอแวงใหญ่
และจะมีพิธีชาปนกิจศพพรุ่งนี้
บรรดายญาติญาติและเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวนะคะ
เดินทางมาแสดงความเสียใจที่วัดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
บรรยากาศในวัดก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติญาติทุกคนบอกว่าคือตอนนี้ร้องไห้ร้องไห้จนน้ำตาหมดไปแล้วนะคะ
ด้านนายปรีชาธารวรรณอายุเจ็ดสิบสองปีลุงของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ศพของหลานได้มาถึงบ้านเกิดตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
แล้วก็นำมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ส่วนช่วงเย็นวันนี้ค่ะจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพบ่ายพรุ่งนี้
ส่วนเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหาย
ตอนนี้ทางญาติญาติเองก็มอบหมายให้คนที่ดูเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเลยนะ
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
เป็นผู้ดำเนินการฟ้องร้องโรงพยาบาลพระราม๒
ซึ่งเป็นจุดแรกที่เธอเดินทางไปรับการรักษา
ซึ่งยืนยันว่าปฏิเสธการรักษา
แต่ทางโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เขาก็แถลงแล้วนะว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธนะ
ซึ่งจะเป็นการดำเนินคดีทั้งแพ่งและก็อาญา
เนื่องจากนางสาวช่อระดาถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
ก่อนหน้านี้หลังจากเรียนจบปุ๊บเนี่ยนะคะนางสาวช่อลดาเดินทางเข้าเมืองกรุง

มาทำงานหาเงินดูแลแม่แล้วก็ลูกสาว
ก็เลยอยากจะเรียกร้องสิทธิ์และขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาวค่ะ

เรื่องของการเยียวยาครอบครัวฝั่งผู้เสียชีวิตนะคะ
เนื่องจากว่าถือว่าเขาเป็นเสาหลักด้วย
แล้วก็เด็กอายุ สิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ย
ก็ต้องกลับไปอยู่กับคุณยายที่ขอนแก่นนะคะ
ทีนี้เรื่องของรายได้จะยังไงต้องมีการจัดสรรเรื่องนี้นะ